พัทธลุงค่ะคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อค่ะ
เนรวัยยี่สิบสาม บุกเข้าไปที่กุฏิของท่านเจ้าอาวาสวัยเจ็ด ค่ะ
แล้วเนรไปทำร้ายร่างกายท่านเจ้าอาวาสค่ะ
เตะทั้งต่อยทั้งบีบคอแล้วก็เอามือแบบไปขย่ำเข้าที่ตาของท่านเจ้าอาวาสอะ
โอ้โห พระลูกวัด ชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้
เขาอ้างว่าไม่พอใจที่ท่านเจ้าอาวาสให้ศึก เขายังไม่อยากศึก
เขาไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่ไปไม่อยากศึกบังคับให้เขาศึกได้ยังไง
เนี่ยแล้วดูท่านนี่แล้วท่านเจ้าอาวาสบาดเจ็บแบบโอ้โห
ตาสองข้างเลยนะคะที่มันแบบเหมือนเอามือไปขย่ำ
นี่เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอคะเนรทะเลาะเจ้าอาวาส
ทำร้ายเจ้าอาวาสค่ะโอ้พระอธิการสมคิดฐานะทัตโต
ท่านเจ้าอาวาสวัดควนยวนตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ชาวบ้านนำท่านส่งโรงพยาบาลนะคะมีบาดแผลหลายแห่งเลยค่ะ
ที่มือข้อมือฝ่ามือรอยฟกช้ำตามตัว
และดวงตาทั้งสองข้างนี่ปวดไปหมดเลยนะคะถูกเณรเอ็มอายุยี่สิบสาม
บุกไปทำร้ายถึงในกุฏิเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
และมีมีดด้วยนะคะเอามีดเข้าไปในกุฏิไปทำร้ายท่านเจ้าอาวาสด้วยนะคะ
ระหว่างที่รอพบแพทย์ค่ะท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลว่า
ท่านเป็นคนบวชให้เนรเอ็มด้วยซ้ำสงสารเนรเอ็มที่ไม่มีคนดูแล
แม่เสียชีวิตพ่อไปมีภรรยาใหม่ก่อนเกิดเหตุเนรเอ็มเนี่ยนะคะ
ไม่พอใจที่ท่านเจ้าอาวาสบอกให้ศึกท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าที่บอกให้ศึก
ก็เพราะว่าเนรเอ็มไม่ทำกิจของสงฆ์เลยไม่บินทบาทด้วยซ้ำ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเนรเอ็มก็คงไม่พอใจที่ท่านว่ากล่าวตักเตือนพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วยละมั้ง
ค่ะ หลังเกิดเหตุค่ะผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านตำรวจ
ก็นำตัวเนรเอ็มไปศึกนะคะเป็นอดีตเนรเอ็มนะคะ
นายรัชชานนท์ชุมชูอายุยี่สิบสาม ศึกเสร็จก็ไปสอบปากคำที่โรงพัก
สภ.เขาชัยสนค่ะ ท่านเจ้าอาวาสอายุท่านเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบสอง
อดีตเนรเอ็มตัวโตตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ไปทำร้ายท่านถึงในกุฏิ แล้วพอตรวจสอบประวัตินะคะ
อดีตเนรเอ็มโอ้โห มีประวัติเสพยาเสพติดด้วย อ้าว
ตำรวจก็จับตรวจปัสสาวะก็ไม่มีสารเสพติดอะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะนายรัชชานนท์หรือว่าอดีตเนรเอ็มคนนี้
ก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายท่านเจ้าอาวาสจริงๆไม่พอใจที่ท่านเจ้าอาวาสบอกให้สึก
เขาบอกเขาไม่อยากศึกไม่อยากศึกก็เพราะว่าไม่มีที่ไป
อยากอยู่ใกล้แม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อนเพราะว่าแม่เนี่ย
ปนกิจแล้วก็เก็บกระดูกเอาไว้ที่นี่ก็เลยอยากจะอยู่ที่วัดตรงนี้
คือที่เข้าไปหาท่านเจ้าอาวาสที่กุฏิเนี่ย ตัวนายรัชนนท์อ้างว่า
ตั้งใจแค่จะเข้าไปคุยตั้งใจแค่จะเข้าไปบอกท่านเจ้าอาวาสว่าไม่อยากศึก
แต่ท่านเจ้าอาวาสยืนยันว่าต้องศึกอยู่ที่วัดไม่ได้แล้ว
แต่ท่านเจ้าอาวาสท่านมีเหตุผลไงคะท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าก็พฤติกรรมของนายรัชชานนท์ตอนบวชเนี่ย
พฤติกรรมมันไม่เหมาะสม ไม่ทำกิจของสงฆ์ไม่บินทบาทไม่อะไรเลย
ก็ไม่ฟังก็เลยต้องศึกกลายเป็นว่าทะเลาะมีปากเสียงกัน
นายรัชนนท์บอกว่าผมเหลือไปเห็นมีดอยู่บนโต๊ะคว้ามีดจะทำร้ายท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็ต่อยท่านเจ้าอาวาสนี่ค่ะ ทำร้ายจนท่านเจ้าอาวาสบาดเจ็บอย่างที่เห็นในภาพซ้ายมือ
ตัวเองก็บอกว่าก็ก่อนบวชผมก็ติดยาจริงแต่หลังบวชผมก็พยายามเลิกยา
ไม่เคยเสพยาในวัดนะ เสียใจนะกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยค่ะ ก็บอกว่าก็ยอมรับผลที่ตามมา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
เพราะว่ามัน มันสบายใจเหมือนกันอยู่ใกล้แม่ อ๋ออ๋อแม่เผาที่วัดนั้นใช่ไหมลูก ใช่ใช่ใช่ มันก็
นั่งเสียใจทีหลังมันก็ไม่ใช่

คุณผู้ชมคะทีมข่าวก็เดินทางไปที่อาคารสงอาพาธโรงพยาบาลพัทลุงนะคะ
เพื่อสอบถามอาการของท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเย็นวันนี้ท่านต้องเข้ารับการผ่าตัดตา
เพราะว่าเยื่อตาฉีกขาดเลยนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้มองเห็นลางอะคือมองแทบไม่เห็นเลยอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนเย็นน่ะ อดีตเณรเอ็มมาหาที่กุฏิ มาถึงไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ
อดีตเนรเอ็มบอกว่าตั้งใจจะไปคุยใช่ไหม อ่า
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้คุยล่ะไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำเอามีดมาจะแทงท่านเลยอะค่ะ
ท่านก็เลยเอามือปัดจนมีดอะหลุดจากมืออดีตเณรเอ็มเท่านั้นแหละ พอมีดมันหล่นปุ๊บอดีตเณรเอ็มมาต่อยเลยนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสพยายามตะโกนเรียกพระลูกวัดรูปอื่นๆให้มาช่วยแต่เสียงท่านแหบ ไม่มีเสียงที่จะตะโกนท่านอายุก็เยอะแล้วท่านก็เลยโดนไปเต็มๆเลยโดนบีบคอโดนมือขย่ำตาสองข้างโดนต่อย
โชคดีมากที่พระลูกวัดมาหาที่กุฏิพอดี ก็เลยมาช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน ไม่ถือโทษให้อภัยไม่จองเวรจองกรรม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอืม
แล้วถ้าจะมาบวชอีกไม่ต้องแล้วนะท่านบอก
บวชไม่ได้แล้วชาวบ้านรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
ถ้าจะไปบวชหรืออะไรไปวัดอื่น
ทางนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าทางวัดไม่อยากจะรับแล้วจริง

มาประมาทจิตใจดาตึงบิดตึงเบ็ดเดียวตาย

เบ็ดตะป้าถึงพอพอจะรับก็จะตบเบ็ดนะ พอตบเบ็ดก็ ก็มันแต่ว่าต้องจับพลักออกข้าง เนี่ยก็จิ้งเบ็ดกัน นะ อืม อืม ไม่พูดเลยไม่พูดพร่ำ
ไม่พูดนะเวลาเวลา

เวลาตามันมันตีแม่มือตีตากัน
จากันคอกันดี
ไร ไม่ได้เป็นเวรไรไม่ได้

ยังไม่ทันได้มา ค่ะ
ตอนนั้นตกลงแล้ว ค่ะ เด็กบอกอย่างนั้น แต่ไม่รู้เปลี่ยนใจยังไง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเห็นมีข่าวมาว่า
ทางเจ้าอาวาสก็มีการคุยกับทางญาติแล้วนะคะ
แล้วก็ตกลงกันว่าจะให้ศึกช่วงเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานที่วัดควนยวนนะคะ
ก็ไปตรวจสอบในกุฏิของเจ้าอาวาสเก้าองเก้าอี้ล้มระเนรนาศไปหมด
แล้วก็ยังมีกองเลือดข้าวของกระจัดกระจายอยู่ในห้อง
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะก็เห็นภาพตอนที่ขออนุญาตเรียกว่านายเอ็มก็แล้วกันศึกไปแล้วเนาะ
นายเอ็มเนี่ยนะคะเดินเข้ามาในกุฏิเจ้าอาวาส
อยู่ในกุฏิประมาณสักสิบกว่านาทีได้ค่ะ
ก่อนจะมีพระลูกวัดเข้ามาหลังได้ยินเสียงเจ้าอาวาสร้องขอความช่วยเหลือ
ซึ่งคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เนี่ยนายเอ็มเดินเข้ามาแล้ว
เดินเข้ามาที่กุฏิเจ้าอาวาสแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็อยู่ในนี้ประมาณสักสิบกว่านาทีได้ค่ะ
นี่ค่ะเดินเข้ามา แล้วก็หายเข้าไปในห้องเจ้าอาวาสในกุฏินะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระลูก
ก็จะวิ่งเข้ามาเพราะได้ยินเสียงเจ้าอาวาสร้องขอความช่วยเหลือ นี่ค่ะนี่ค่ะมาแล้วนี่คือพระลูกวัดนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่นายเอ็มเนี่ยสวนออกมาแต่ในสภาพคือจีวรเปื้อนเลือดอะค่ะ
น่ะเห็นไหมคะ จีวอนตรงช่วงเอวเปื้อนเลือดเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็เหมือนแบบเดินวนไปวนมาก่อนที่จะเดินออกจากกุฏิไปค่ะ
เราถามพระลูกวัดนะคะพระสุทัศโธค่ะก็บอกว่า
ตอนนั้นห้าโมงเย็นได้ยินเสียงเจ้าอาวาสเรียกเหรียญเหรียญแบบเนี้ยก็นึกว่าท่านเรียกปกติเพราะท่านบอกเสียงท่านแหบใช่ไหมก็คงไม่ได้เรียกเสียงดังอะไรมากมาย
จากกุฏิแล้วก็จีวอนเปื้อนเลือดมาเลยโอ้โหวิ่งเข้าไปดูเจ้าอาวาสแทบไม่ทัน
พระท่านบอกว่าก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องที่ว่าเจ้าอาวาสจะให้นายเอ็มศึกนั่นแหละ
เพราะก็อย่างที่คุณเข็มมาสอนบอกคุณมาบวชแต่คุณไม่ทำกิจของสงฆ์เลยแม้
แต่อย่างเดียวเข้ากับพระลูกวัดไม่ได้สักรูปแถมตอนเย็น
ถอดจีวรสวมชุดธรรมดาออกไปจากวัดซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดมากินเป็นประจำอะ พฤติกรรมนะคือก็อยู่ไม่ค่อยพูดกับก็ยัง วันต่างวันเนี่ยก็คือเรื่อง จันเทศก็อยู่ในกุฏ อยู่ในกุฏคือวัน
คนในว่าเจ้าคนออกบ้านคือเขาเห็นเพนะ ไปซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ซื้อเนี่ยไก่ แบบว่าบาทก็มายืนนึงก็ก็ซื้อเนี่ยไก่จันทุกวันเลย ด้านพระเหรียญนะคะพระลูกวัดที่เจ้าอาวาสเป็นคนเรียกให้เข้าไปช่วย
พระเหรียญเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วก็เล่าเหมือนกันว่าในเอ็มมาบวชเป็นเนรอยู่ที่วัดประมาณเก้าเดือน

ส่วนใหญ่อยู่แต่ในกุฏิไม่ออกมาทำกิจของสงฆ์

พระรูปอื่นที่อยู่ด้วยเขาหวาดระแวงกันไปหมดเลย
แล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุสยดสยองสักขนาดนี้ค่ะ
สามเณรนี่ตั้งใจไว้แล้วว่าตนเองน่าจะถึก
แต่ถึงจะศึกยังไงก็ต้องทำลายเจ้าอาวาสก่อน
เป็นความบกพร่องของสามเณรเอง
หรือว่า สามเณรเป็นผู้ที่มีอะไร
นี่ค่ะหลวงตาเหรียญยังพาทีมข่าวไปดูกุฏิของอดีตเนรเอ็มด้วยนะคะ
อยู่ใกล้กับกุฏิเจ้าอาวาสนี่แหละ

แล้วก็มีเนี่ยใบยาสูบกับมีดเกลือนแบบนี้เลยค่ะ
นายปรานีสุขนุ่มลุงของในเอ็มนะคะ
ก็บอกว่าหลานชายเคยมาขออาศัยอยู่ด้วย
หลังจากที่แม่เสียชีวิตไป
บ้านที่เคยอยู่ก็ขายใช้หนี้ทกศไปแล้ว
ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหลานก็เป็นเด็กดีมีน้ำใจนะ
ตอนที่รู้เรื่องว่าบุกไปทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาส
เอามีดไปแทงเนี่ยตกใจมาก
ก็คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสอยากให้ศึก
เพราะว่าเอ็มเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าเขาอยากบวชมาก
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของนายเอ็มด้วยนะคะนายอมูลจุ่มจูวัยสี่สิบแปดปีค่ะ
พ่อก็บอกว่าเอ็มเสพยามานานติดยามานานหลายปีเลย

แต่ก็ยังไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือทำร้ายใครมาก่อนเลย
พอภรรยาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาแต่งงานใหม่
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ตำบลทุ่งนารีเลยไม่ค่อยได้เจอลูกชาย
จนกระทั่งเมื่อวานตำรวจโทรมาบอก
ลูกคุณไปทำร้ายเจ้าอาวาสไปแทงเจ้าอาวาส
พ่อก็บอกตกใจเหมือนกันไม่เชื่อว่าลูกชายจะทำจริง
เพราะว่าก็เป็นคนเงียบเป็นคนเฉย
ดีใจที่เลิกยาได้แต่มาทำร้ายเจ้าอาวาสแบบนี้

ก็อยากให้ลูกไปขอคำมาท่านเจ้าอาวาสซะ
และถ้าพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยพ่อก็พร้อมที่จะอยู่ด้วย
ก็มามาอันก็ก็ว่าก็อีก็ พอว่าปิดมาเสร็จแล้วอันนะแต่ว่าเหล็กเหล็กตั้มมันก็ไม่ได้คิดเลยว่าเออมันมันปิดก็ใหญ่บอกให้ลูกว่า ดีแล้วก็ใจมากแล้วแต่ยึดยาที่

ไปดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็ส่งตำรวจดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อนะคะ
โอ้โหพฤติกรรมอดีตเนรเอ็ม
เหมือนที่พระลูกวัดบอกคล้ายคล้ายกับแค่ไปอาศัยวัดกินวัดนอนนะคะ
ค่ะคือบวชไปไม่ได้ทำกิจของสงฆ์ไม่ได้ทำอะไรเลย
บินทบาทด้วยตอนเย็นเปลี่ยนชุดธรรมดาไปซื้อข้าวเหนียวไก่กินอย่างนี้
ใบยาสูบก็เกลื่อนกุฏินะคะศึกศึกเถอะค่ะคุณผู้ชม